ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ
เมื่อวานที่เราเล่าไปว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีที่มีรถคันหนึ่งไปจอดหน้าอู่ซ่อมรถ

ผู้ชายสองคนก็ลงมาจากรถทำทีเป็นเปิดฝากระโปรงรถนะคะ
แล้วก็คนในอู่เดินไปเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เผื่อใครไม่ได้ดูข่าวนี้เมื่อวานก่อเหตุอุกอาจจริงริมถนนเลยคุณผู้ชม
นี่นะ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ครับ
แล้วก็อีกคนนึงจะลงมาจากรถนี่เดินไป
แล้วเดี๋ยวยิงเลยอะ มองซ้ายมองขวาก่อน
ยิงแบบนี้ค่ะนี่เลยค่ะ สามนัดนะฮะ
ใช่แล้วริมถนนรถวิ่งผ่านไปผ่านมาดูสิคะ
คนร้ายก่อเหตุเสร็จขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
เบื้องต้นนะคะจากเหตุการณ์นี้ตามภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
คนร้ายเนี่ยมอบตัวกับตำรวจและสารภาพ
คำสารภาพของคนร้ายฟังแล้วโอ้โห

สาเหตุที่ก่อเหตุก็เพราะว่าแขนที่อู่นี้เรียกค่าซ่อมรถแพง
เหรอ เขาอ้างแบบนี้คนร้ายอ้างแบบนี้ดูสิ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงเย็นเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานน่ะนะคะตำรวจสภ.พนมทวนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็คือหน้าอู่ซ่อมรถช่างโออยู่ที่ถนนสายพนมทวนพระแท่นหมู่แปด
ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ออภัยเมื่อสักครู่นี้ผู้จังหวัดผิดนายเกษมสงวนศักดิ์หรือช่างโอ
อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเป็นเจ้าของอู่นะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างถนนคือหน้าอู่เลยนะคะสภาพศพคือถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
ใต้มุมปากด้านซ้ายทะลุหูขวาหนึ่งนัดเหนือหัวไหล่ซ้ายอีกหนึ่งนัด
ใต้ชายโครงซ้ายทะลุหลังอีกหนึ่งนัดมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามอมอตกอยู่ใกล้ใกล้กับศพห้าปลอกค่ะ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนค่ะคุณผู้ชม ญาติญาติได้นำตัวคนก่อเหตุไปมอบตัวค่ะ
นี่นะคะ นายศักดาทองงามขำ หรือเป้าโกซ้ายอายุ สามสิบสี่ ปี
ครับญาติพาไปมอบตัวกับพันธุ์ตำรวจเอกกริจชัยทองอยู่
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เป็นปืนพกสั้นแบบออโตเมติกยี่ห้อซีแซดสีดำหนึ่งกระบอก
ซองบรรจุกระสุนหนึ่งซองเครื่องกระสุนปืนอีกห้านัด
รถกระบะนิสสันรุ่นฟรอนเทียสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้นอนหนูสามแปดแปดสอง
กาญจนบุรีก็คือคันที่ใช้ก่อเหตุและขับหลบหนีไปอะค่ะก็คือคันที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดคันนี้เลยนะคะ
กระบะสีดำคันนี้ นายศักดาบอกว่าผมเนี่ยยิงช่างโอตายจริง
โกรธแค้นอ้างว่าโกรธแค้นซ่อมรถไม่ดีอ้างแบบนี้นะคะ
แต่อ้างว่าผมไม่ได้เตรียมการไม่ได้ไตรตรองอะไรมาก่อนล่วงหน้านะ
ว่าจะมายิงนะอืมนี่ค่ะจากการสอบสวนนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งตัวในศักดาหรือในเป้าผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
นำรถกระบะไปซ่อม คือไปซ่อมปั๊มหัวฉีดน้ำมัน
อู่ของช่างโอผู้เสียชีวิตนะคะ ราคาซ่อมประมาณสองหมื่นบาท
แต่เหมือนกับว่าพอซ่อมเสร็จจ่ายเงินแล้วรับรถกลับไป
รถยังมีอาการผิดปกติอยู่ วันเกิดเหตุในเป้าผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ขับรถกระบะไปรับเพื่อนที่บ้านอ้างว่าจะนำรถไปซ่อมที่อู่ช่างโอ
พอไปถึงทำทีว่าจอดรถเสียอยู่หน้าทางเข้าอู่
เป้าก็โทรศัพท์เรียกช่างโอให้ออกมาดูรถหน่อยครับ
โอก็เลยเดินออกไปนะคะเพื่อนของในเป้าลงมาจากเบาะที่นั่งข้างคนขับ
ฝากระโปรงรถให้ช่างโอดูทั้งคู่กำลังยืนดูเครื่องยนต์อยู่
จู่ในเป้าผู้ก่อเหตุลงมาจากรถฝั่งคนขับต่อว่าช่างโอที่ซ่อมรถไม่ดี
อ้างว่าทะเลาะกันก่อนมีปากเสียงกันก่อนในเป้าเดินอ้อมไปข้างหลัง
ชักปืนออกมายิงช่างโอสามนัดจนล้มลงยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดจนเสียชีวิตคาที่
แล้วหลบหนีไป อ้างว่าไม่ได้ไตรตรองมาก่อน ครับ
อ้างว่าลงมาจากรถแล้วไปคุยกับช่างโอว่าช่างโอซ่อมรถไม่ดีแล้วเถียงกันทะเลาะกันก่อน
แต่ไม่แน่ใจว่าคำรับสารภาพของผู้ต้องหามันจะสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามภาพในกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
จังหวะก่อนจะยิงอะค่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะคะ
เพราะว่าคนที่ลงมาเนี่ยไม่ใช่มือยิงเป็นเพื่อนเขา เป็นเพื่อนเขาค่ะที่นั่งรถมาด้วยค่ะ
แล้วดูตอนที่เพื่อนเขาเปิดกระโปรงรถแล้วเหมือนกับช่างโอคุยกับผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว คุณผู้ ชมสังเกตตัวผู้ก่อเหตุนะในเป้านะแต่ ตัว
ลงจากรถมาแล้วเขาบอกว่าเขาทะเลาะกันก่อนจริงหรือเปล่า
เขาอ้างว่ามาตำหนิช่างว่าซ่อมรถไม่ดีเลยมีปากเสียงกันรุนแรงไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เตรียมตัวจะไปยิงนะ
นี่จังหวะนี้ก็ไม่เห็นว่าจะหันไปคุยอะไรกันเลยนะ
คำถามคือทะเลาะตอนไหนคะยิงเขาเลยอย่างนี้
แต่คุณบอกว่าทะเลาะกันก็ผมไม่ได้ไต่ตองผมก็เลยจังหวะนั้นทะเลาะกันก็เลยโมโหก็เลยยิง
แต่เดินลงมาก็คือมีปืนติดมือมาแล้วนะคะตอนเดินลงมาจากรถเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าไม่ได้คุยอะไรเลยนะ เดินมุ่งหน้าแบบไปทางข้างหลังเขาเลยอ้อมหลังเข้าไปเลยฮะ
ไม่เป็นไรค่ะตำรวจบอกว่าก็คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาจะพูดยังไงก็ได้ค่ะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็เป็นหลักฐานสำคัญว่าคุณก่อเหตุในลักษณะไหนยังไง
หลังจากสอบปากคำนะคะตีหนึ่งครึ่งตำรวจก็นำตัวในเป้าเนี่ยนะคะพร้อมของกลางไปที่เกิดเหตุก็คือที่หน้าอู่ซ่อมรถของช่างโอ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปดึกเพราะว่าจะได้ไม่โกลหน
ทำแผนครึ่งชั่วโมงครับนำตัวกลับไปสอบปากคำเพิ่มที่
ที่สพพนมทวนในเอกลักษณ์หรือในต้อมก็บอกว่าผมแค่ไป
เป็นเพื่อนเท่านั้นนะ ระหว่างทางจากบ้านไปถึงอู่ซ่อมรถ ใน
เป้าบ่นตลอดว่าช่างโอซ่อมรถให้ไม่ดี แต่ไม่ได้มีทีท่าว่า
พกปืนไปก่อเหตุนะเพื่อนเขาบอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลอง

เรารู้ไหมว่ามาจากไหน ไม่รู้เหมือนกัน คือเรียกว่าไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เลยครับ
ชวนไปก็ไปเอารถอะไรเฉยๆเอารถไปทำ พอจากหลังที่เขาก่อเหตุเสร็จแล้วพี่ เราขับกลับไหมตอนนั้น พี่ขับเองเลย เขาขับเอง เขาขับเอง
เขาได้พูดอะไรไหม ไม่พูดอะไร เราได้ถามเขาไหม
ถามเขาไหมเราก็ตกใจไม่กล้าถาม
ได้ไปเยี่ยมหรือว่าบอกอะไรเขาไหมครับ

ถ้าบอกเขาได้จะบอกเขาว่าอะไร

เป็นคนใจร้อนเหรอครับปกติเขา

เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ที่อู่ช่างโอนะคะครับติดกับถนนพนมทวนกำแพงแสน
ช่างโอถูกยิงทางอู่ก็ปิดให้บริการยังไม่มีกำหนดว่าจะเปิดเมื่อไหร่ค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะ
นางกาญจนาสงวนศักดิ์อายุสี่สิบสองปี
บอกว่าช่างโอเปิดอู่ซ่อมรถมาหลายสิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าคนไหนมาก่อนเลยจริง
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยค่ะเวลาจะซ่อมรถกันก็ตกลงราคากันเรียบร้อย
ถ้ารถมีปัญหาก็มาเคลมได้ถ้าซ่อมแล้วมันยังไม่ดีเนี่ยก็กลับมาคุยกลับมาดูแลให้
รถของในเป้าผู้ก่อเหตุก็เหมือนกันก็คุยกันแล้ว
ว่าถ้าเกิดปัญหาก็เอากลับมานะเดี๋ยวจะดูให้
ภรรยาผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าทำไมถึงต้องแบบกลับมา
แล้วถึงขั้นมายิงกันตายแบบนี้ คือลูกค้าเข้าไปเราจะต้อง
ก็ อย่างน้อยๆคือประเมินราคาว่าเออประมาณเท่านี้นะ ถึงจะไม่เป๊ะอะไรเงี้ย ก็ลูกค้าก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มีปัญหาคือในเรื่องเราซ่อมไม่ไม่คาด รับผิดชอบครั้งต่อไปไม่เคยจ่ายตังค์เขาบอกเขาก็คือจะเอารถมาซ่อม ก็คุยกันพี่พี่เออโอ้เขาก็บอกว่า
เป็นเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเขาบอกว่าก็คือมีช่วงเช้าจะสตาร์ทยาวหน่อยนึง
แต่คือถ้าติดแล้วก็ติดทั้งวันแต่มันจะเป็นแค่ช่วงเช้า
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องเอามาจอดที่พี่เดี๋ยวพี่ดูให้
ก็คือทุกอย่างมาจาก รายได้มาจากตรงนั้นนะคะ จากนี้จะบอกอะไรกับพี่โอไหมครับจะดูแลลูกๆดูแลอู่ต่อ เราเราบอกแล้ว
สุดท้ายแล้วนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับนายศักดาหรือในเป้าผู้ก่อเหตุ

ข้อหาค่ะตาม หน้าจอนี้เลยฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะถึง แม้จะอ้างว่าผมไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ตั้งใจจะมาฆ่าเขานะ โดนข้อหาหนักข้อหาแรกเลยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะค่ะคัดค้าครับอืม ครับ นการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ โอ้โห คุณก็ไม่ได้ใช้รถอยู่ดี อื
ที่บอกรถอาการไม่ดีช่างซ่อมไม่ดีแล้วไปยิงช่างเสียชีวิตคุณก็ติดคุก ไม่ได้ใช้รถไม่ได้ขับรถ ใช่ค่ะ